สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณชิสา สวัสดีคุณชนะนะคะ
มากัดกันให้สะบัดกับเราสองคนในคู่ คู่กัดสะบัดข่าว
มาเจอกับเราสองคนแบบนี้ครับผมชนะและคุณชิสานะฮะ
นั่งอยู่บ้านอย่านิ่งดูดายฮะรีบหยิบโทรศัพท์มือถือ
สไลด์หน้าจอแล้วส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราครับ
คุณผู้ชมอยากจะแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าวต่างยังไง
ก็ส่งเงินเข้ามาได้เลยหลากหลายความคิดเห็นบางเรื่องก็เป็นเรื่องที่หาข้อสรุปไม่ได้
แต่ว่าก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะคะ ถูกต้องครับ
วันนี้เรื่องราวของเรามันหลากหลายมีเรื่องอะไรให้ติดตามบ้างนั้น
ติดตามเลยในสบัดข่าวเด็ด
อาการแบบนี้เขาว่าผีตะเคียนแฝงร่างคุณป้าท่านนี้
ประกาศเลยนะพร้อมสู้หมอปลาแบบตาต่อตาฟันต่อฟัน
งานนี้ไล่จับระทึกกลางทุ่งนาหนุ่มหนีคดียาใช้มีดฟันหัวตำรวจบาดเจ็บ

คนนี้เมาแล้วกลางท้าตำรวจถอดเครื่องแบบมาเดี่ยวกันไหมล่ะ
สุดท้ายจะจบยังไงเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาละครับกลับมาเจอกันในเบรกนี้ยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกันได้นะ
มีมากมายหลายเรื่องราวให้ได้คอมเมนต์กัน
เรื่องนี้สิดิฉันว่าน่าจะถูกใจหลายคนเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ
เรื่องของความเชื่อเรื่องของกรรมวิธีเรียกว่าเป็นการทำพิธีดีกว่า
คุณผู้ชมครับแต่ละที่แต่ละจุดเขามีความแตกต่างกันไป
อย่างเรื่องนี้นะครับในพิธีเข้าโรงโนรา
เรื่องของเรื่องลักษณะเหมือนกับว่ามีคนทำผิดวิธีครับ
โนรามาเลยมากมายหลายรุ่นเขาว่าอย่างนั้นแล้วมีการประกอบพิธีเนี่ยก็จะมีการเข้าทรงด้วย
แต่มันเหมือนว่ามีเหตุการณ์ที่มีคนทำผิดวิธีก็เลยเกิดการโต้เถียงแบบนี้ครับ
ซึ่งหลายคนที่เข้าไม่ถึงก็อาจจะงงนะว่าทำไมต้องมีการถกเถียงกันด้วย
ชาวเน็ตคนใต้ที่มีเชื้อสายโนราก็เข้ามาคอมเมนต์ล่ะค่ะบอกว่านี่เป็นความเชื่อของคนภาคใต้
เรียกกันว่ามโนราโรงครูเป็นผู้สืบสายมโนราทั้งฝ่ายสามีและภรรยา
เขาก็มีการถกเถียงเกี่ยวกับกระบวนการทำพิธีที่ถูกต้อง เออ
คือว่ามีอีกคนที่ไม่เข้าใจประเพณีโนราความคิดเห็นไม่ตรงกันอ้าวยังไงทีนี้ก็เลยเถียงกัน
เนี่ยยังหาจุดจบไม่ลงอะครับแล้วบางคนก็บอกว่าเอ้าก็ครูโนราเนี่ยก็น่าจะลงคนนอก
แล้วก็โวยวายอะไรแบบนี้ว่าตั้งโรงเนี่ยไม่เชิญอีกฝ่ายมาซึ่งที่จริงแล้วคนในโรงเนี่ยเขาก็กลัวว่าจะเป็นแบบว่าพวกมาอาศัยร่างของกินอะไรแบบนี้ฮะ
แล้วอีกบางคนก็บอกว่าพิธีเนี้ยเขาเข้าทรงกันเฉพาะพี่น้องในสายเลือดเท่านั้น
เกี่ยวอะไรกับคนนอก ใช่คือเรื่องพิธีกรรมแบบนี้ก็หาคำตอบได้ยากนะคะก็คงเป็นพิธีเฉพาะของคนในพื้นที่ อืม
ก็เอาเป็นว่าก่อนที่จะทำพิธีเนี่ยไปตกลงไปคุยกันก่อนว่าจะเอาตามตำราใครสูตรไหน ครับ
น่าจะได้ไม่ทะเลาะวิวาทกันแต่เชื่อกันเชื่อแหละว่าพิธีกรรมทั้งหมดก็ทำมาด้วยกุศโลบายที่ดี
จริงนะคะ มาดูเรื่องราวสุดอัศจรรย์หน่อยค่ะคุณผู้ชม คุณตกใจรอแล้วเหรอ อัศจรรย์
โอ้ยคุณทำไมอกสั่นขวัญแขวนง่ายจังเลย เออ
คืออย่างนี้มีผู้หญิงคนนึงเธอฝันเห็นพญานาค
พอตื่นขึ้นมากลางดึกแล้วก็คุณผู้ชมโหเธอยิ่งตกใจเพราะเห็นรอยค่ะรอยอะไรไปดู
แล้วเมื่อคืนนี้ก็มาฝันว่าแบบจิงเห็นพญานาคแบบว่าคล้ายๆกับว่าพญานาคเพิ่น
เหมือนแบบมีงานอะไรนี่แหละสักอย่าง มีงานวันนี้คนละตีกัน
แล้วบัดนี้หญิงก็เลยเข้าไปลี้อยู่ในโบสถ์เป็นโบสถ์เป็นวัด แล้วก็เป็นคลื่นน้ำมาแบบ
ใหญ่แบบดำดำแล้วหญิงในความคิดหญิงในในความรู้สึกหญิงตอนคิดว่าเป็นพญานาค
เหมือนเหมือนเขาจะแบบเหมือนท่านโกรธท่านอะไรสักอย่าง นี่คุณ
ความฝันเล่าเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะ ไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยคือร่องรอยที่มันบอกว่าประหลาดประหลาด
แต่ที่เธอเล่ามาน่ะมันเป็นเรื่องราวในความฝัน ถูกต้องแต่พอตื่นขึ้นมาเธอมาเจอรอยแบบนี้
เอาล่ะสิแบบนี้ก็อดคิดไม่ได้หรอกคุณผู้ชมว่าเอ๊ะรอยแปลกคล้ายกับรอยพญานาคเนี่ย
คนที่เล่าเนี่ยคือคุณหญิงเป็นเจ้าของรถแล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปเอาไว้
เขาก็เชื่อเลยล่ะว่าน่าจะเป็นรอยพญานาคเหมือนตามที่เธอฝันจริงจริงเออ
บอกว่ากลางดึกวันที่สิบเจ็ดมกราคมเธอฝันเห็นพญานาคครับ
ลักษณะเป็นคลื่นน้ำสีดำขนาดใหญ่อยู่ในภายในวัดแห่งหนึ่ง
แล้วเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมาเหมือนคุณชนะเมื่อสักครู่

อ่าแล้วอะไรไม่รู้ค่ะดนใจให้เธอมาเปิดกล้องวงจรปิดดู
เอาล่ะแล้วเธอบอกว่าไอ้ตอนเปิดดูมันเห็นลูกไฟกลมๆเล็กๆขนาดเท่ากำปั้นน่ะลอยวนไปวนมาอยู่แถวรถ แล้วก็ หายไปเนี่ยไอ้ลูกกลมๆเนี่ยโอ้โหไม่รู้เหมือน กันมันเป็นไฟอะไรอะนะครับอย่างนี้ตอนนั้นมันยังมืดอยู่ไม่กล้าออกมา เป็นผมผมก็ไม่กล้าออกมา เธอ รอนี่ไง นี่ไง อุ้ยเออขออยู่ ก่อนจนรุ่งเช้าแล้วก็ออกมาดู
เป็นไง เฮ้ยคงหนาวแหละ โอ้โหขนลุกซู่เลย ก็ใช่มันหนาวไงมันช่วงนี้อากาศเย็นแล้วอะ อืมคุณก็ตกลงยังไง ขนลุกซู่เพราะไปเจอรอยประหลาดที่รถครับมันเป็นรอยปริศนาที่เป็นทางยาวเลื้อยอยู่บนรถลักษณะเหมือน

ดวงไฟน่ะเคลื่อนย้ายไปมาอยู่ที่ตรงรถในภาพวงจรปิดไง

ขนลุกอย่างเดียวไม่พอหลังจากเจอรอยปริศนานี้แล้ว
คืนต่อมา เอาไปไปต่อแล้วนะวันต่อไปแล้วนะคืนต่อมายังไง ค่ะ
เธอบอกว่าเธอหลับอยู่แล้วเธอก็ฝันเห็นพญานาคอีกครั้ง
เธอนี่เชื่อแบบสนิทใจเลยว่าโอ้ยรอยปริศนาบนรถแล้วก็ลูกไฟกลมที่เห็นน่ะ
พญานาคแน่งานนี้เธอรีบทำบุญแล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน
อุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่พญานาค
แล้วก็ขอพรขอให้พญานาคมาดนบันดาลให้ได้โชคให้ได้ลาบ
นี่แล้วสิ่งไหนล่ะที่เธอจะนำไปเสี่ยงโชคลาภ
นี่ไง จุดเกิดเหตุรถสีดำคันนี้ทะเบียนนี้เลยค่ะขอไข่งองูหกเจ็ดห้าศูนย์ขอนแก่น อะไร

ใครดูไม่ทันดิฉันอ่านให้ฟังเลย

แล้วแต่นะเรื่องนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันก็ได้
คือเรื่องนี้จะไม่เกิดขึ้นเลยนะถ้ารถคันนี้ล้างรถบ่อย

เพราะว่ารอยมันก็จะไม่เห็นชัดขนาดนี้
แต่เรื่องแบบนี้เป็นความเชื่อน้องใบตองที่จัดรายการกับเราในรายการตลอดข่าว

ก็มีความเชื่อแบบนี้ทุกวันนี้นะครับเธอไม่เคยล้างรถเลยครับผมจะบอกให้
ก็คาดหวังว่าสักวันหนึ่งเธอจะได้เจอรอย
มันมีร่องรอยประหลาดเกิดขึ้นที่รถน้องใบตอง

เขียนว่าล้างรถบ้างนะที่บริเวณด้านหลังกระจกของเธอ
ดิฉันว่าไม่น่าจะใช่รอยประหลาดอะไรหรอกค่ะน่าจะเป็นฝีมือของคุณใช่ไหม

ลายมืออย่างนั้นไม่ใช่ใครนอกจากคุณแล้วล่ะ

ผู้หญิงคนหนึ่งเธอบอกว่าเธอถูกผีเข้าเป็นผีนางตะเคียน

ยอมออกอยากจะได้ร่างของเธอเนี่ยมา

ต้องพึ่งหมอปลาครับ อยากได้ร่าง อยากได้ร่างเงิน ไม่ได้เอาไปไม่ได้ ร่างเขาไปไม่ได้หรอกเขาเป็นมนุษย์ คุณเป็นสัมภเวสีคุณก็ต้องไปอยู่ ที่ของคุณสิ อันนี้อันนี้แม่ชื่ออะไรครับ แม่พองอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนของที่วัด เป็นพอง อยู่ตรงตอไม้ ตอไม้ไหน

เขามาไว้ตรงสาราใช่ไหม ใช่
อยากให้หนูสายจีน
กินอะไร

อย่าง กินทุกอย่างหมายถึงกินอะไรบ้างล่ะบอกมาอยากกินอะไรบอกมา
กินหมดเลย กินกับข้าวหรือกินอะไร
กลัวหมอปลาไหม ไม่กลัว ถ้าเขามา
จะทำยังไง จะสู้มัน

เคยได้ยินผู้หญิงที่ร้องโหยหวนขนาดนี้

ถ้าได้ยินแต่เสียงผมใจคอไม่ดีเลยนะ

นี่เป็นอาการของนางสุดใจเพิ่มขุนทศอายุห้าสิบปี
อยู่ที่บ้านวังมะนาวตำบลคลองม่วงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
เธอบอกว่าเธอถูกผีต่อตะเคียนเข้าสิง

ชื่อว่านางพอง ตะเคียนเนี่ยแหละชื่อนางพองมาเข้าสิง นางพอง
เข้าสิงต่อหน้าต่อตาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีด้วย
แล้วเข้าสิงเนี่ยไม่ได้บอกว่ามาเฉย
มีการบอกว่าอยากได้ร่างนี้เอาไว้กิน

คนแถวนั้นก็บอกเฮ้ยอย่ามาเข้าสิงอย่ามาแกล้งคนแบบนี้

บอกว่ามาสิหมอปลาพร้อมสู้เดี๋ยวจะอ้วกใส่เลยคอยดูนะ
เอาจำลองเหตุการณ์ให้ดูแล้วกัน
คือญาติญาติเนี่ยบอกว่าต้นเหตุของการถูกผีเข้านี่นะ
มาตั้งแต่เดือนกลางเดือนพฤศจิกายน
คือนางสุดใจเนี่ยไปทำบุญกระถิ่นที่วัดกับเพื่อนบ้านอีกสองสามคนเนี่ยค่ะ
แล้วก็ไปขอหวยกับท่อนตะเคียนที่ศาลเจ้าพ่อมหาชัยเจ้าแม่มาลัยทอง
ที่วัดตะลุกแจงห่างจากนั้นไปประมาณกิโลเมตรหนึ่งอะค่ะ

มีการนำของเส้นไหว้ไปด้วยคุณชนะ

ระหว่างที่นางสุดใจเนี่ยไหว้เสร็จแล้วกำลังจะปักทูบ

จู่เนี่ยค่ะนางสุดใจตาขวางตาแดงขึ้นมาเลยค่ะ

จากนั้นเธอก็พูดว่าหิวมานานแล้ว
ไม่ได้กินมานานแล้วเอามาอีก
นี่เรามีคลิปให้ได้ดูด้วยนะครับ
คือนางสุดใจเนี่ยก็ทำท่านะร่ายรำแล้วทำสัญลักษณ์
บอกเป็นบางสิ่งบางอย่างในช่วงเวลานั้นไง
หลายคนเขาเห็นเขาก็ไปตีเป็นตัวเลขเอาว่ากันตรง

แต่อย่างนี้พอทำทีทำท่าทำทาง
ได้สิ่งที่เป็นมงคลสมดั่งใจแล้ว ปรากฏว่า ค่ะ ยังไง
ผีครับ ผีตะเคียนไม่ยอมออกจากร่างคือชาวบ้านชาวช่องเขาแยกย้ายกลับบ้านหมดแล้ว
แต่กลายเป็นว่าผีไม่ยอมออกจากร่าง โอ้โหแล้วตกกลางดึกนะครับ
นางสุดใจเนี่ยตอนที่กำลังจะหลับก็ต้องสะดุ้งตื่นเหมือนมีคนมากระตุกแขนขา
แล้วก็ได้ยินเสียงเหมือนมีวัตถุมันตกใส่หลังคาบ้าน
จากนั้นหมาหมาหมามาแล้วเร็ว หมามาแล้ว หมาสามตัวมันเห่าหอนเสียงต้องมาแล้ว ทำไมทำไมทำไม
อุ้ย เออเห่าหอยหอนเองก็ได้นะ อุ้ยคุณผู้ชมค่ะ เออใช่
ก็ตกใจนะแต่ทีนี้ไปคุยกับหลานสาวบ้าง
หลานสาวบอกว่ากังวลเกี่ยวกับสุขภาพของนางสุดใจนะ
เพราะว่าตลอดทั้งสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยนางสุดใจทุกข์ทรมานเพราะถูกผีเข้า
จนทำมาหากินไม่ได้อะค่ะญาติพี่น้องเองก็ต้องสลับสับเปลี่ยนกันมาคอยเฝ้าดูแล
ก็เลยนึกถึงหมอปลานี่แหละค่ะ
อยากจะให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยไล่ผีหน่อย
หรือมาช่วยแนะนำหาทางออกให้กับครอบครัวหน่อยนะ
แล้วหมอปลาเขาว่ายังไงครับคุณชิสา ไปไปเดี๋ยวผมจะไป
ไปวันนี้แหละยี่สิบมกราคมเนี่ย
อ้าวเดี๋ยวหมอปลามานะเอาดูซิว่าผีตะเคียนเนี่ยนะ
ท้าทายหมอปลาบอกว่าถ้ามาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะสู้
เดี๋ยวจะอาเจียนสู้กับหมอปลา นี่ใครจะสู้ใครยังไงต้องรอดู
เดี๋ยวดูว่าใครจะเป็นยังไง อ่านะคะก็รอกันแล้วกัน
เรื่องของความเชื่อแบบนี้นะคะ มาดูเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ ครับ
รถกระบะคุณชนะชนท้ายมอเตอร์ไซค์ชนเสร็จไปเลยจ้า
เนี่ยคุณผู้ชมต้องจับตาดูให้ดีเพราะภาพมันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์ไว้ขึ้นนี่นี่ครับจังหวะเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะ
รถกระบะสีขาวชนมอเตอร์ไซค์แล้วเหมือนกับแบบทับร่างไปด้วย
โอ้โหแล้วน่ากลัวมากนะครับคือเราก็ยังไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูก
แต่ว่าลักษณะคือมันเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วมีการชนกันเนี่ยเกิดขึ้นแล้ว
ถูกต้องค่ะแล้วหลักฐานที่เราเห็นคือกล้องวงจรปิดก็บันทึกเหตุการณ์ว่ารถคันนี้ชนแล้วก็หนีไปเล
เขาโพสต์คลิปเอาไว้อย่างเดียวไม่พอเขามีข้อความขึ้นให้ด้วยประมาณนี้นะเขาบอกว่า
จากเหตุการณ์ที่ชนแล้วหนีขณะนี้เจ้าหน้าที่ครับกำลังแกะรอยตามหา
ซึ่งผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ขับมุ่งหน้าไปทางเส้นทางนครนายกก็เลยขอความอนุเคราะห์นะครับ
ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนบริเวณเรียบคลองลังศิษย์นครนายกช่วงเวลาสัก สี่ทุ่มครึ่งถึงห้าทุ่ม
คือถ้าดูจากเวลาของภาพของกล้องวงจรปิด

เดือนหนึ่งก็คือเดือนนี้นี่แหละอ่า
บอกวันไว้ด้วยเผื่อว่าใครที่ผ่านไปแถวนั้นนะครับ
ถ้าหากเป็นไปได้นำหลักฐานมาช่วยประกอบหน่อย
ก็คือภาพจากกล้องหน้ารถของคนที่ขับขี่สัญจรผ่านไปผ่านมา
แถวนั้นจะได้ช่วยเหลือกันในการตามว่า
คนที่ขับรถกระบะคนนี้ที่ชนแล้วเนี่ยเขาหนีไปไหน
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมทีนี้ก็มีการคาดการณ์ถึงสาเหตุ
ว่าที่เขาขับชนแบบนี้น่าจะเป็นเพราะเมาแล้วขับ

เพราะเราก็ยังไม่ทราบข้อเท็จจริงว่าเป็นแบบนั้นหรือไม่
เอางี้ละกันหากใครมีเบาะแสนะครับติดต่อไปได้นะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ของผู้เสียหายเราขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ

ถ้าขับรถไม่มีสติก็ระวังจะเกิดอุบัติเหตุ
ยังไงเราเตือนด้วยความห่วงใหญ่นะคะ
คุณผู้ชมครับสี่แยกหลายคนก็มักจะขนานนามว่า
เป็นแยกวัดใจถูกแต่ผมเนี่ยอยากจะให้ดูกัน
แล้วก็เมื่อเจอสี่แยกอยากจะให้วัดเรื่องของน้ำใจกันมากกว่า

เพราะว่าถ้าวัดใจกันแล้วเนี่ยอุบัติเหตุมันก็จะเกิดขึ้นครับ
อะเนี่ยครับสี่แยกวัดใจอย่างที่ชาวบ้านเขาล่ำลือกัน
แต่ผมบอกแบบนี้ก็คือสี่แยกเนี่ยเปลี่ยนชื่อไหมล่ะ
เป็นสี่แยกวัดน้ำใจดูซิว่าใครจะมีน้ำใจให้กัน
คือถ้าเกิดว่าต่างคนอยากจะไปฉันก็มาเร็วเธอก็มาเร็ว
เอาดูซิว่าใครจะไปก่อนกันสุดท้ายไม่มีใครไปก่อนแล้วครับ
ได้บรรจบจบอยู่ตรงนี้นี่แหละครับ ได้มาวัดพื้นกันพร้อมกันเลยทีเดียว
จริงของคุณชิสาเพราะฉะนั้นนะครับเอามาให้ดูกันเนี่ย
ไม่ได้ว่ามาย้ำไม่ได้มาตอกย้ำว่าใครผิดใครถูก
แต่ให้ดูกันเนี่ยเพื่อจะให้น้ำใจซึ่งกันแล้วกัน
ถ้าคุณยอมให้เขาไปก่อนหรือคุณตามไปทีหลัง
มันก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ครับ ถูกต้องแล้วขับรถอย่าประมาทนะคะ
ขอบคุณคลิปนี้ด้วยนะคะทำดีที่สุดแล้วนะคะ
ไปดูกันที่เหตุการณ์ตำรวจไล่จับผู้ต้องหา
คดียาเสพติดหน่อยอ่าคดีหนักแบบนี้ก็หนีไงคุณผู้ชม
แต่หนีตำรวจไม่พอนะยังสู้ตำรวจทำร้ายตำรวจด้วยค่ะ
ไป เฮ้ย

รอรอ เออครับนี่ ทุบเอาปืนเก็บปืนเก็บปืน เก็บเก็บปืนไอ้น็อตเก็บปืน เพื่อน เอาไป เอาไปไป เฮ้ย

โอ้โหเห็นอย่างนี้เนี่ยคุณค่ะหายใจไม่ทั่วท้องจริง

เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะคุณไม่ใช่หนังไม่ใช่ละครใดนะคะ

นายตำรวจโดนผู้ก่อเหตุเนี่ยทำร้ายร่างกายฟันไปที่หัวเลยค่ะ โอ้โหแล้วคนร้ายเนี่ยถือมี

หมู่งานสืบสวนเนี่ยโดนทำร้าย ล้มลงไปกับพื้นแล้วสิบตำรวจโทปวริศเนี่ยก็ยิงปืนลงพื้นเพื่อเป็นการขู่นะแต่นายวุฒิพันธ์ไม่กลัวค่ะโดนไปก่อนล้มไปกับพื้นเลย
พยายามที่จะไปทำร้ายตำรวจอีกด้วยซ้ำอะค่ะ
จังหวะนั้นนะครับร้อยตำรวจเอกศิลาวุฒิโภษีนะครับ
รองสารวัตรสืบสวนแล้วก็ดาบตำรวจปฏิวัติราตรีหว่างนะครับ
ผู้บังคับหมู่งานสืบสวนก็พยายามเข้าจับกลุ่ม
แล้วดูสิครับได้แผลมาแบบนี้ครับค่ะโอ้โห
ก็คือเรื่องของเรื่องจะไปช่วยสิบตำรวจโทปวริศ
แล้วยังไงรู้ไหมถูกทำร้ายโดยอาวุธมีด
ก็ฟันเข้าไปที่ศีรษะและลำตัวด้วยโอ้โหได้แผลมาแบบเนี้ยนะฮะ
ก็ปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขันจริงจริงค่ะนะฮะสุด
ท้ายแล้วยังไงเจ้าหน้าที่ครับตัดสินใจเลยครับ
ต้องเด็ดขาดแล้วครับ ก็เลยยิงนายวุฒิชัยไปที่ขานะ
หนึ่งนัดจน จน นาย วุฒิชัยเนี่ยล้มลงแล้วสุดท้ายตำรวจก็จับกุมตัวได้ล้ม ลงค่ะ
แล้วก็พาไปรักษาที่โรงพยาบาลก่อนและจะทำการดำเนินคดีต่อไป
จุดที่คาดว่าผู้ต้องหาเนี่ยพักอาศัยนะ ก็ไปตรวจค้นยึดอาวุธปืนแก๊ปได้หนึ่งกระบอกค่ะ สำหรับผู้ต้องหาคือนาย
ชัยเนี่ยเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับจังหวัดนครพนมนะคะลงวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในคดียาเสพติดและคดีจราจรทางบก มีคดีติดตัว ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีไพศาลลือสมบูรณ์ครับ ครับ อืม
รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่บอกว่าชุดสืบสวนสภ.นาว่าสืบทราบมา
ว่าผู้ต้องหาหลบหนีการจับกลุ่มแล้วมาซ่อนตัวอยู่ที่กระท่อมกลางทุ่งนา ครับ
ตำรวจเลยวางแผนเข้าจับกลุ่มนะคะซึ่งเป็นการจับกลุ่มตามยุทธวิธีของตำรวจนะ
เพื่อป้องกันไม่ให้คนร้ายไปก่อเหตุกับชุมชนหรือคนในพื้นที่ต่างระหว่างหลบหนีก็เลยมาทุ่งนาไง
ชื่นชมคุณตำรวจนะครับแล้วก็ให้กำลังใจด้วยแล้วก็ล่าสุดนะครับพลตำรวจโทบรรยงเวทโอสถนะครับ
ไปเยี่ยมให้กำลังใจทางร้อยตำรวจเอกศิลาวุฒิและดาบตำรวจปฏิวัติที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มอบเงินสนับสนุนในการปฏิบัติงานอีกด้วย

ที่จับกลุ่มคนร้ายได้สำเร็จเราก็ชื่นชมแบบนี้นะ
ค่ะหน้าที่ของตำรวจก็คือจับโจร

เป็นที่จับใจคุณผู้ชมก็พอใจแล้วล่ะครับ จ้า

ตุนะครับเมื่อวันที่สิบสี่มกราคมเวลาสักสามทุ่มครึ่งคือแกก็ปฏิบัติหน้าที่ใน

เจรจากันจนกระทั่งกลุ่มบุคคลดังกล่าวแยกย้าย
ไป ก็คือเริ่มเห็นตำรวจเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆอะเอาบอกตรงๆนะตอนแรกก็มาแค่สองนาย
สักพักเริ่มมากันเยอะก็กวนเนี่ยเลยเฮ้ยเราเราไปกันเถอะเราพอเถอะอะไรอย่างนี้ สติมาตาสว่างแล้ว

เขาก็ดูแลความปลอดภัยของประชาชนนะคะ

ไม่มีลูกกระตานะครับ โอ้ แล้วลูกกับยายเหรอคะมีไหม โอ้ลูกกับยายไม่มีหรอกครับ
มีแต่ลูกกระตาโอ้ยคุณชิสาเหตุการณ์มันน่ากลัวอย่าเพิ่งตลกสิครับ โอ้ยคุณค่ะดิฉันก็ไม่อยากจะ
ให้เครียดไปมากกว่านี้เอาเอางั้นเล่าอย่างนี้ละกันเหตุการณ์เนี่ยมัน
เกิดขึ้นช่วงดึกเลยนะห้าทุ่มสิบห้านาทีวันที่สิบแปดมกราคมค่ะ
เห็นอย่างนี้นะคุณผู้ชมยังถือว่าเคราะห์ดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
แต่ข้าวของก็เสียหายล่ะคุณ
ไม่ใช่แค่รถเก๋ง อีก ฉันผิดอะไรมาทำของของฉัน ถูกต้องมันไม่ใช่ของวัยรุ่น เป็นของชาวบ้าน นั่นน่ะสิ
ไปสอบถามผู้ที่เห็นเหตุการณ์นะครับนายพงศิริพานารถนะครับอายุสามสิบห้าปีเขาบอกว่าเนี่ย
พวกวัยรุ่นเนี่ยที่มาก่อเหตุตีกันเนี่ยกลุ่มหนึ่ง
ก็เป็นกลุ่มวัยรุ่นในหมู่บ้านมาปะทะกับอีกฝ่ายหนึ่งคาดว่า
กลุ่มวัยรุ่นนอกหมู่บ้านพวกต่างถิ่นนั่นแหละ
อายุสักเท่าไหร่พวกวัยรุ่นกลุ่มนี้
สักประมาณสิบแปดได้ โอ้โหกำลังห้าวเลย

แล้วก็สันนิษฐานนะว่าปัญหามันน่าจะเกิดจาก

มันน่าจะตกลงกันได้ใช่ไหมคุณชนะ

ไม่มีคุณอย่าเดือดเนื้อร้อนตัวไปก่อนสิ
นัดตีนัดต่อยกันที่บริเวณหมู่บ้านแห่งนี้ อะมาฟังนายพงศิริเล่าต่อนะคะว่า
เหตุการณ์นี้เท่าที่เห็นนะไม่ได้มีการใช้อาวุธหนักหรอก
และที่เสียงดังเหมือนปืนก็ไม่ใช่นะไม่ได้มีปืน
เขาบอกว่าเป็นการต่อสู้กันเหมือนกันป้องกันตัว ไม่มีใครเอาปืนมานะ
คือต่างฝ่ายก็ต่างหยิบไม้วิ่งไล่ตีกันอะโอ้เออ
ใช้เวลาอยู่ประมาณสักสองสามนาทีนายพงศิริเห็นแบบนั้นก็เลยรีบโทรแจ้งคุณตำรวจให้มาระงับเหตุ
นะคะแล้วก็แยกย้ายกันไปค่ะ เขาไม่ได้อาวุธมาครับ
แต่เขาจะเหมือนว่าป้องกันตัวสู้กันเนี่ยก็คือมาตีกันอะ
คนก็หยิบไม้ตีกันไปตีมาแล้วบังเอิญก็ ไปโดนพวกรถของเนี่ย
ชาวบ้านเขาเนี่ยครับ ครับ ครับ อันนั้นมีคนเจ็บไหมฮะ
คนเจ็บผมไม่เห็นนะครับ เพราะว่าตีกันสองนาทีได้ถึงสองสามนาทีเนี่ย
แล้วก็ พวกเราทางทางพวกร้านผมก็โทรหาตำรวจพักหนึ่ง
แล้วก็เหมือนเขาก็มาก็คือสลายกันต่างคนต่างอีกฝั่งหนึ่งตี
ฝั่งนี้ก็ถอยอีกฝั่งนึงตีฝั่งนี้ก็ถอย มันก็คงไม่ได้มีอะไรมากมายครับ
อ๋อครับคนประมาณกี่คนครับทั้งสองฝ่ายรวมแล้ว
รวมๆน่าจะมียี่สิบมีครับฝั่งละสิบฝาน่าจะใช่ครับ
คือจะบอกแบบนี้นะตีกันเสร็จแล้วแยกย้ายกันไปมันไม่ได้จบนะครับ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยผู้หลักผู้ใหญ่เขาเตรียมจะเรียกเด็กเหล่านี้ไปที่สอนอแล้ว
ต้องไปคุยกันให้รู้เรื่องแล้วมันไม่ได้จบแต่เพียงเท่านั้นเพราะว่า
พ่อแม่ผู้ปกครองก็เดือดร้อนอีก โอ้โหบางคนเขาต้องทำมาหากินอะ
มานั่งกังวลมานั่งเครียดกับลูกอีกน่าเห็นใจพ่อแม่นะ
สุดท้ายก็ต้องมาต้องเสียค่าปรับแล้วก็เสียค่าเสียหาย
ที่ทำให้รถของชาวบ้านเขาเสียหายแบบนี้ครับ
เพราะฉะนั้นอย่าทะเลาะกันเลยนะคะโดยเฉพาะเรื่องผู้หญิงคุยกันได้
ใช่เรื่องผู้หญิงคุยกันได้อย่าไปทะเลาะกันเรื่องผู้หญิงไม่เอา
ไม่เอาไม่ดีไม่ดีเรื่องนี้ดีกว่านะครับคุณผู้ชมครับ
คุณป้าท่านหนึ่งแกใจดีอันนี้ผมเข้าใจ
เรื่องของเรื่องเอาอาหารไปให้สุนัขจรจัดกิน
แต่ปัญหามันเกิดพอสุนัขจรจัดมันมากินแล้วเนี่ย
มันไปขับถ่ายขับถ่ายแถวหน้าบ้านของผู้ชายคนหนึ่ง
เขาบอกว่าเขาเดือดร้อนเพราะเล่นมาถ่ายหน้าบ้าน
กลิ่นมันเหม็นก็เลยโตเถียงกับคุณป้าท่านนี้ครับ
หมาขี้อยู่บ้านเดียวเลยไม่มีบ้านอื่นเลย ก็ผมไม่เคยเห็นเขาผมเห็นคนแต่ให้อาหารนี่คือมีแค่ป้าสองคนเนี่ยแหละอันนั้นเรื่องของป้าไม่เกี่ยวป้าไม่ต้องอธิบายอันนี้คือส่วนนี้คือในโซนหน้าบ้านผมมันเป็นปัญ ก็บอกคนเดี๋ยวเขาจะมาแล้ว
อ้าวฟังไปเรื่อยโอ้โหนึกว่าโต้วาธีไม่ใช่นะ
โอ้โหคือเรื่องของเรื่องเจ้าของบ้านคน
อีกคนหนึ่งที่อยู่นอกบ้านคือคุณป้าที่เอาอาหารมาให้สุนัข

ไม่ได้มีแค่สองคนนะยังมีเจ้าตัวที่ก่อเหตุก็คือสุนัข
อยู่ตรงหลบมุมนั่นน่ะยืนดูสองคนโต้เถียงกันอะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยเหตุมันเกิดแถวซอยจันกระจ่าง๓
อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีเป็นเรื่องที่ว่า เจ้าของบ้านเขาทนไม่ไหวแล้ว
สุนัขจรจัดมันมาขับถ่ายหน้าบ้านแล้วมันส่งกลิ่นเหม็น
เหตุมันเกิดเพราะว่าสุนัขจรจัดมันมากินอาหารที่คุณป้าท่านเนี้ย
เอาอาหารมาให้แล้วก็มาปล่อยเอาไว้แถวนี้ถามว่าปล่อยในไว้หน้าบ้านเลยเหรอ
พวกอาหารมาวางเอาไว้นะไม่ใช่คือเอาไว้ข้างบ้าน
แต่สุนัขเนี่ยเวลามันทานเสร็จปั๊บมันไม่ได้บอกว่าเลือกที่หรอกนะ ว่าจะต้อง ขับถ่าย ตรงไหน กินตรงไหนมันก็ถ่ายตรงนั้น ปัญหาคือมาถ่ายไว้ที่หน้าบ้านเขากลิ่นมันก็ เข้าบ้านไงอืม มันไม่ได้กินตรงนั้นปล่อยตรงนั้นเออ เออแล้วก็เป็นอย่างนี้มา สามสี่ ปีนี่หนุ่มคนนี้เขาต้องตื่นมาแล้วดมกลิ่นทุกวี่ทุกวันนะเขาก็ทนไม่ไหวสิคะคุณก็เลยโวยวายกับคุณป้าอย่างที่เราเห็นเป็นคลิป เรื่องนี้ไม่มีบทสรุปนะ อืม

การปัญหาเรื่องนี้ให้แต่อีกหนึ่งสิ่งอันนี้ผมอยากจะชื่นชม
มีคุณป้าท่านหนึ่งผมขอโทษผมจำชื่อไม่ได้
มีคุณป้าอีกท่านหนึ่งเขาเนี่ยนะฮะก็บอกว่าเจอปัญหาเรื่องนี้เหมือนกัน
แต่ว่าเขาก็เนี่ยเป็นคนที่คอยช่วยเก็บกวาด
ก็คือทำความสะอาดให้ราดน้ำแล้วก็กวาดกวาดพวก
อุจจาระของหมาที่อยู่หน้าบ้านเนี่ยค่ะแล้วคือเรื่องของเรื่องก็มีคนที่แบบคอยช่วยเหลือแหละ
มีคนคอยให้อาหารแล้วก็มีคนมาคอยเก็บอุจจาระ เออจริงจริง
แต่สุดท้ายปัญหามันก็เกิดอยู่ดีก็ใครจะมาทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเก็บเก็บพวกมูลสุนัขอะไรแบบนี้
ใช่ไหม ก็ใช่อะนะคะก็คือชื่นชมความมีน้ำใจที่คุณป้าก็อ่า
เห็นเห็นอกเห็นใจเขาเรียกว่าสงสารเมตตาสัตว์ใช่ไหมอีกคนนึงก็ช่วยทำความสะอาดไป
แต่ก็เห็นใจคนที่เดือดร้อนเหมือนกันดมกลิ่นมานานมันก็เสียสุขภาพจิตเหมือนกัน
แต่เรื่องเรื่องก็ต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะค่อยพูดค่อยจากันดีกว่าใช้อารมณ์มันก็ไม่ได้ช่วยให้แก้ปัญหาหรอกครับ
คือถ้าหมาพูดได้มันคงบอกว่าผมขอโทษ เออนะมันก็คงไม่อยากจะทำให้เป็นตัวการนั่นแหละ ใช่ไหม
จะปิดตาไว้ก็ตาม เอาเป็นว่าค่อยคุยกัน
เรื่องนี้กันบ้างดีกว่านะครับกรรมการวัดของวัดหลวงพ่อผอมจังหวัดชายนาฏ
ตาดี เห็นจังหวะที่ว่ามีคนจะมาขโมยเงินที่ชาวบ้านเขามาทำบุญครับ ทำไมอะ
เรียกได้ว่าจับได้แบบคาหนังคาเขาเลยเราชี้ลูกศรให้ได้เห็นนะครับนี่คนนี้ครับ
คนร้ายครับที่มาขโมยของนะครับภาพจากกล้องวงจรปิดภายในวัดโพธารามหรือว่าวัดหลวงพ่อผอม
อำเภอสังขบุรีจังหวัดชายนาฏจับภาพคนร้ายนี่ไว้ได้เลยนะ
เป็นผู้ชายคนนี้อายุประมาณสักสามสิบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์มาจอดข้างข้างวัด
ก่อนจะเดินเข้าไปที่ศาลาเรือตะเคียนโบราณจากนั้นอาศัยจังหวะไม่มีคนไง
ขโมยเงินทำบุญขโมยไปเกลี้ยงเลยอะ อุ้ยคุณค่ะ
แต่อย่างที่บอกนะคะว่ากรรมการวัดเห็นท่าทีมีพิรุษดูไม่น่าไว้วางใจ
อ่าก็เลยมาดูกล้องวงจรปิดทันทีค่ะ
แล้วก็เห็นชัดชัดเลยนะคะว่าเขามาขโมยจริงจริงอืม
กรรมการวัดก็เลยรีบแจ้งตำรวจมาจับตัวไว้ได้ทันควันนะคะ ครับ
เบื้องต้นคนร้ายสารภาพกับพระประหลัดสัญชัยอติพัทโทเจ้าอาวาสวัดนะ
บอกผมทำแบบนี้มาหลายครั้งแล้วครับ อืม
แต่ครั้งนี้เพิ่งถูกจับได้ เออ
แล้วก็อ้างว่าผมผมว่ามันเป็นนิสัยที่ผมเคยตัว อืม
คือก่อนหน้านี้เคยไปก่อเหตุที่วัดอื่นมาแล้ว แล้วคุณเชื่อไหม
ถูกจับไปสาบานแล้วว่าจะไม่ทำแต่ก็ยังเลิกไม่ได้
ยังจะทำอีกนะส่วนครั้งนี้ครับ ทางคณะ กรรมการวัด ก็ได้แจ้งลงบันทึกประจำวันไว้นะครับอ๋อเป็นเด็ก เหรอโอเคครับพี่รอครับ
แล้วก็ทำเป็นการแบบลักษณะเหมือนทันบนเอาไว้นะฮะเพราะว่าเจ้าอาวาส
พระท่านน่ะนะท่านก็มีเมตตา ให้อภัย เข้าใจ
อยากจะให้โอกาสในการกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดี
มีภาพด้วยนะคนร้ายเนี่ยกราบขอเข้ามาท่านเจ้าอาวาสเลยนะ
ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวไปเอางี้ละกันในเมื่อได้โอกาสแล้วนะครับ
กลับใจซะนะครับอย่าทำแบบนี้อีกนะครับ
เพราะถ้ามีครั้งต่อไปผมว่าคงจะไม่มีการให้อภัยแบบนี้แล้ว
ต้องลงโทษกันแล้วล่ะ ถูกต้องแล้วอะเตือนกันนะคะ
ต่อไปเป็นเรื่องราวอะไรที่น่าตื่นเต้น
ใช่แล้วครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะต้องพักความตื่นเต้นเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดในคู่กัดสะบัดข่าว
เด็กครับโดยเฉพาะเด็กผู้ชายเนี่ยความสนเขามีอยู่แล้ว
สเต็ปแรกของเด็กผู้ชายคือปั่นจักรยาน
พอเก่งหน่อยเชี่ยวชาญก็ต้องเพิ่มเลเวล
เป็นขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ ดูสิเวลาฝึกขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ วันวันวัน

โอ้โห ชนเต็มเต็มเลยอะ คุณ ชนแล้วหนีด้วยนะ
เอ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้น เอาทำไมล่ะ
ก็น้องเขาตกใจแล้วเขาก็วิ่งหนีไปเลยอะ ไม่ได้ชนแล้วหนี
ทำไม แค่ไปตั้งหลักเฉย
ก็เสียงมันฮึ่นมันตกใจนะเอาเป็นผมผมก็ตกใจนะ
คุณว่าไปนะดิฉันมีประสบการณ์แบบนี้จริง
เป็นยังไง ตอนที่ฝึกขี่มอเตอร์ไซค์ใหม่ใหม่เนี่ย
เราก็ไม่รู้จังหวะไงคันเร่งรถแต่ละคันไม่เหมือนกัน
ถ้าคันใหม่เนี่ยสะกิดเบามันก็ไปแล้ว
แต่คันเก่าอาจจะต้องเร่งแรงเร่งหนักหน่อย
ไม่รู้เหมือนกันกรณีแบบนี้นี่ยังไงแต่น้องเนี่ยชนไปเต็มอะ
คาดการณ์กันว่าคันเร่งมันค้างแล้วน้องด้วยความเป็นเด็กประสบการณ์ยังน้อย
ก็เลยบึ้นไปอย่างนี้เอาผมบอกก่อนนะว่ายังเคราะห์ดีอยู่อย่างที่ชนแค่อยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่ได้ไปเกิดอุบัติเหตุด้านนอกแต่อย่างใดแล้วน้องก็ไม่ได้บาดเจ็บอะไรมาก
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเขามาไลฟ์สดบอกอาการด้วย
นี่ น้องเทนน้องคนนี้ชื่อน้องเทนนี่นี่ยกมือไหว้สวัสดี
โอ้ยเทนเทนรู้เปล่าเทนดังแล้วนะ จ้า
เทนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมวันนั้นที่ขับมอเตอร์ไซค์ไปชนกับกระถางต้นไม้

นึกว่าจะวิ่งหนียายได้ มันมีคลิป ผมผมไม่โดนด่าครับ ผมอันนั้นมีแต่คนหัวเราะ
น่ารักเขาบอกน่ารัก ขอบคุณครับ
วิ่งไปเรียกพี่กระถางเป็นไงบ้าง กระถางร้าวครับ
เป็นไงบ้างหนุ่ม จุกครับจุก

รถเป็นไงบ้างอะเจ็บไหม รถไม่เจ็บหรอกครับ คนขี่นะเจ็บครับ
คือน้องน่ารักจริง
เอาเอาง่ายนะตอนแรกนะถามว่าเป็นยังไงพอเป็นคลิปเนี่ยเผยแพร่ออกไป
น้องเทนบอกว่าก็ไม่ไม่เห็นมีคนด่าเลยมีแต่คนหัวเราะอย่างแรกเลย
ใสแบบเด็ก อย่างที่สองพอถามน้องเทนว่าเทน รถเป็นอย่างเงี้ยชนอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างเทน
เชนบอกว่าก็ก็กระถางต้นไม้แตกอะครับเขาถามว่าเชนเจ็บไหม แต่เชนบอก เออ
เทนบอกว่าเอากระถางต้นไม้แตก เขาค่อยๆบอกทีละเหตุการณ์ไงแต่สุดท้ายก็บอกมีจุกนิดนึง
จุกนิดนึงจุกนิดนึง สุขภาพแข็งแรงนะน้องเทนนะ เออนะ จุกหน่อย มีประสบการณ์แล้วแหละ
เป็นสเต็ปไปปั่นจักรยานเป็นขี่มอเตอร์ไซค์เป็นต่อไปก็จีบสาวให้เป็นเดี๋ยวมารอดูน้องเทนในเวอร์ชันต่อไปนะคะ
แต่วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะเราจะลากันไปด้วยภาพอาการของคนไม่ถูกรางวัลค่ะคุณชนะ
เสียใจขนาดไหนไปดูแล้วก็ติดตามรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐ

ลาไปแล้วสวัสดีครับค่ะ